รัฐธิประหลาดที่ไปอบรมค่ายคุณธรรมให้กับเด็กนักเรียนชั้นม

โรงเรียนเบนจมะมหาราชที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
คือน้องบอกกำลังอบรมอบรมอยู่วิทยากรขึ้นมาตกใจงงไปหมด

แล้วก็ให้คาถาสวรรค์ห้าคำ
แล้วให้เขียนชื่อนะ
แล้วเผาเผาชื่อตัวเองบนกระดาษเนี่ยนะ
เพื่อลบชื่อออกจากบัญชียมทูต
บอกนี่คือพาสปอร์ตจะขึ้นสวรรค์
เด็กเขาบอกให้เขาไปยืนเข้าแถวหลับตาแล้วแบบ

เดี๋ยวนะแค่เขียนชื่อเผาก็ได้ขึ้นสวรรค์เลยเหรอคะ
ใช่บอกชื่อจากบัญชียมทูตแล้ว

พุทธเจ้ายังโอ้โหบำเพ็ญเพียรตั้งกี่ปีอะ

นี่ช่วงเที่ยงนะฮะค่ายคุณธรรมของโรงเรียน
สุดท้ายน้องเขาบอกเขาทนไม่ไหวกันไม่รู้จะทำยังไง

ก็เลยโพสต์แล้วก็ติดแฮชแท็กชื่อโรงเรียนเอาไว้

จนพ่อแม่ผู้ปกครองเขาเห็นเกิดอะไรขึ้นเนี่ย

สอบถามไปสอบถามมาเนี่ยโอ้โหต้องแจ้งไปยังผอผอก็
มาตรวจสอบแล้วสั่งเลิกทันที

แต่แน่นอนว่าก็ต้องยอมรับว่ามันก็มีคำถามมายัง
ก่อนที่จะอบรมค่ายคุณธรรมให้กับเด็กเนี่ย

แล้วคุณครูที่อยู่ในห้องอบรมกับเด็กเนี่ยไม่เอ๊ะกันหน่อยเลยเหรอ
นั่นไงเห็นไหมเนี่ยมาตั้งแท่นบูชาอะไรเนี่ยเห็นไหมอย่างนี้
ชั้นมห้านะครับทุกผู้ชมครับ
เรื่องราวเมื่อวานนี้ก็ได้ฟังจากทางคนที่เขาเป็นคนทำพิธีไปนะที่เป็นคุณยายเลยอะ

เป็นรัฐธินะเขาเรียกกันอยู่รัฐธิหนึ่งนะครับที่เป็นรัฐธิประหลาดนะฮะ ที่อวดอ้างอุตริบอกเป็นเนี่ยแหละ
ศาสนาพุทธของแท้นี่ฮะ ลัทธิลัทธินี้นะครับทุกผู้ชมครับลัทธิอนุตตรธรรม

วันนี้คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เมื่อวานคนที่เขามาเป็นตัวแทนเป็นวิทยากรของรัฐธิอนุตรธรรมเนี่ยเขาบอกโอ๊ยไม่ได้หลอกลวงอะไรหรอก
ก็สอนศาสนาพุทธอะไรนี่แหละ ใช่ แต่มันค้านสายตากับสิ่งที่เด็กเขาสื่อออกมาเหลือเกิน
วันนี้ทางที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ คุณสมปรารถนา นะฮะ แล้วก็ทางคุณกนิษฐาทองเลิศ
ที่เป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีและอำนาจเจริญ
มาตรวจสอบข้อเท็จจริงที่โรงเรียนนะฮะ ทางผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับผอดุริยะจันประจำ
ภูมิในการโรงเรียนเบนจมะมหาราชที่อุบลรัชธานีก็มาให้ข้อมูลนะครับ
แล้วก็ให้สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่ง โดยผอ.ชาติศาสนา ดุริยะยืนยันว่าผอ.ไม่รู้จริงๆ
ว่าจะมีการจัดกิจกรรมแบบนี้ วันนั้นรู้แค่ว่าจะมีโครงการอบรมธรรมะทั่วไป
ให้กับเด็กนักเรียนชั้นมห้า ก็อนุมัติให้ครูไปดำเนินการ
เป็นครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมที่เขาดูแลโครงการอยู่แล้ว
ค่ะ แต่ไอ้รายละเอียดโครงการอะที่ส่งเรื่องมายังผอเนี่ย แจ้งว่าช่วงเช้าจะอบรมเยาวชนรุ่นใหม่
ใส่ใจธรรมะ มีวิทยากรนอกที่ได้รับเชิญมาหนึ่งคน
ส่วนช่วงบ่ายเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับความกระตันยูรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
พอดุริยะบอกว่ามาทราบความผิดปกติหลังจากที่เขาเริ่มจัดกิจกรรมกันไปแล้ว
พอรู้ปุ๊บสั่งยกเลิกปั๊บทันทีเลย ผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่าได้ไปตรวจสอบ
ครูที่ดูแลโครงการแล้วนะครับ ว่าเออทำไมถึงเชิญวิทยากรคนนอกเข้ามา
แล้วก็เป็นตัวแทนจาก กลุ่มลัทธิอนุตรธรรมอะไรเนี่ยที่แบบโอ้โหสอนศาสนามันผิดเพี้ยนไปหมดเนี่ย
พบว่า มีครูผู้ดูแลโครงการคนหนึ่งเขารู้จักกับผู้ปกครองของเด็กชั้นมสองคนหนึ่ง
ซึ่งเคยทำกิจกรรมจิตอาสาด้วยกันพอเขารู้ว่ามห้าจะมีอดอบรมแบบเนี้ย
ค่ายคุณธรรมค่ายธรรมะเขาก็เลยติดต่อมายังครูที่ดูแลโครงการ
ว่าเออเดี๋ยวจะช่วยจัดอบรมให้ไหมเนี่ยเดี๋ยวจะส่งวิทยากรมาเขาก็ส่งมากัน
ซึ่งยืนยันว่าตัวผู้มนวยการเนี่ยไม่รู้มาก่อนจริงว่าวิทยากรที่มาเนี่ยจะมีคนนอกด้วย
แล้วจะมาทำแบบนี้ ถ้าเกิดรู้เนี่ยยังไงก็ไม่อนุญาต
เพราะมันเป็นการทำพิธีกรรมมันไม่ใช่การสอนธรรมะอย่างที่ควรจะเป็น
ขออภัยนะเป็นกิจกรรมที่เกินความคาดหมายซึ่งเราไม่คาดคิดและไม่ได้มีในกำหนดการและไม่ได้มีเจตนาที่จะนำลัทธิแปลกปลอมมาสอดไส้ไว้ในโรงเรียนหรือ มอมเมาเยาวชนนะแต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วก็ต้องขอกราบขออภัยชาวเบญจมมหาราชนะซึ่งเป็นสถาบันเก่าแก่
เป็นสถาบันหลักของอุบลราชธานีมีศิษย์เก่ามากมาย
ในนามผู้อำนวยการโรงเรียนก็ขอน้อมรับและจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์

ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับทาง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่
การศึกษามัธยมศึกษาอุบลรัชธานีและอำนาจเจริญที่มาตรวจสอบนะครับ
บอกว่าตอนนี้ได้สั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ
ส่วนรัฐธิอนุตรธรรมที่มีวิทยากร แล้วก็เอาพิธีกรรมต่างเข้ามาเผยแพร่ในโรงเรียน
กำลังสืบค้นข้อมูลอยู่นะและกำลังประสานข้อมูลกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
รัฐธินี้มูลนิธินี้เนี่ยจัดขึ้นอย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่
ส่วนที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการบอกว่าหลังจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
คุณตรีนุชเทียนทองทราบเรื่องเนี่ยสั่งให้ตรวจสอบทันทีเลยนะฮะ พร้อมกำชับโรงเรียนในทุกพื้นที่ให้ระมัดระวังการจัดกิจกรรม
เบื้องต้นตอนนี้ยังไม่พบว่ามีการจัดกิจกรรมลักษณะนี้กับโรงเรียนที่อื่น หากจะจัดกิจกรรมจากนี้ไปต้องมีรายละเอียดแจ้งให้ผู้บังคับบัญชารับทราบอย่างละเอียดด้วย
ตรงนี้ก็คงต้องขอฝากในหลายๆโรงเรียนนะคะว่าถ้ามีการจัดกิจกรรมโครงการอะไรแล้วมีวิทยากรจากคนข้างนอกเข้ามาก็อยากจะให้เจาะลึกในรายละเอียดนิดนึงว่าเขาจะมานำเสนออะไรความรู้มาให้ความรู้มาให้ความ อบรมเรื่องอะไรให้กับลูกๆของเราบ้างเพื่อที่ว่าผู้ปกครองเองเขาก็จะได้สบายใจแล้วลูกๆเองก็จะได้รับความรู้ที่

ทีมข่าวของเราตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับ ลัทธิอนุตรธรรมนะฮะ ค่ะ
เวลาเขาไปสงไปสอนไปเจอผู้คนเนี่ย ส่วนใหญ่ เขาก็จะ ไปทำพิธีกรรมไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ่านี่ฮะ
แล้วที่มาทำให้กับนักเรียนในโรงเรียนที่เกิดเหตุเนี่ย นะ คือบางทีโรงเรียนอื่นที่เขาเคยไปเนี่ย
มีเนรไปร่วมพิธีด้วยก็มี นะไปไหว้ไปสวดนะครับแล้วก็มีพิธี ที่ผู้เข้าร่วมเนี่ยเขาเรียกว่าญาติธรรมเนี่ย
เป็นผู้เข้ารับธรรมะเนี่ยจะต้องมารับคำสอนของเขา ลักษณะเป็นมูลนิธิด้วยนะฮะ
แต่ที่มาล่าสุดที่ม ห้าโรงเรียนเบญจมะมหาราช ที่ ที่เกิดเหตุเนี่ยคือมันมันถึงขั้นให้เขียนชื่อแล้วก็เผากระดาษ บอก
เป็นการลบชื่อออกจากบัญชีโยมทูต

คือการบอกว่าทำแบบนี้แล้วคุณจะได้ขึ้นสวรรค์ฟันทงมาแบบนี้มันมันอวดอ้างไหมคะ แล้ว
ปิดห้องไม่ให้เด็กออกแล้วก็สอดแทรกเข้ามาเนี่ยนะฮะ
มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอนะครับ
อ้างว่าเป็นผู้ที่รับธรรมะและถือศีลกินเจ
กับทางรัฐธิอนุตรธรรม

เอาศพมาสามวันเจ็ดสิบสองชั่วโมง
อยู่กับรัฐธิของเขาเนี่ยเห็นไหม เนื้อตัวอ่อนนิ่มเนื่องจากเป็นผู้มีบุญ
เหมือนตายแล้วยังยิ้มซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าตายจริงไม่ตายจริงหรืออะไรยังไงนะ
ไม่แต่ดูยังไงยิ้มเขาปากเขาคว่ำอยู่ค่ะ มุมปากตกลงไม่ไม่ยิ้มนะคะ เออเนี่ยเห็นไหม
เขาอ้างของเขาไว้เนี่ยแล้วเขาเผยแพร่ทางยูทูปเอาไว้ ตัวนิ่มเหรอคะเอ๊ะแต่จริงๆมันมีคำอธิบายอยู่แล้วนี่
เรื่องศพว่าระยะเวลาผ่านไปเท่าไหร่อุณหภูมิยังไงเรื่องร่างแข็งร่างนิ่มอะ
เขาก็อาจจะเอาไปเผยแพร่ให้กับคนที่เขาอยากจะเอาไปเผยแพร่แล้วก็ใครหลงเชื่อแบบไม่ได้ตรวจสอบกันก็เชื่อไง
ว่าอยู่กับเขาแล้วจะมีบุญอะไรอย่างเงี้ย แต่เมื่อกี้ก็ไม่นิ่มนะแขนตั้งขึ้นมาขนาดนั้นนะคะ
นี่ไปหลายที่เนี่ยแล้วบางทีแบบเอาศพไปให้ดูอะ แล้วอ้างว่าศพเนี่ยนิ่มเพราะว่าอยู่กับลัทธิเขา อืม
แล้วมีบุญ อาจารย์จตุรงค์จงอาสานักวิชาการอิสระด้านพระพุทธศาสนานะครับ
บอกกับทีมข่าวของเรา บอกว่าได้ฟังคำชี้แจงจากตัวแทนวิทยากรที่ไปจัดกิจกรรมที่โรงเรียนแล้ว นะ
ที่บอกว่าพวกเขาดำเนินการตามหลักธรรมคำสั่งสอนของศาสนาพุทธ เป็นพุทธมหายานจากไต้หวัน
แต่อาจารย์จตุรงค์บอกว่าแท้จริงแล้วไต้หวันเนี่ย เขาไม่ได้ยอมรับพวกลัทธิแบบนี้นะฮะ อืม
เพราะฉะนั้นอย่าเอาลัทธิไปแอบอ้างหลักหลักคำสอนของศาสนาอื่นนะฮะ การที่คุณเป็นลัทธิใหม่ แต่เคลมว่าคำสอนของศาสนานี้ก็เป็นของฉัน
นคำสอนศาสนานู้นก็เป็นของฉันพุทธจะเป็นของฉันทุกคนมาจากฉัน วิธีคิดอย่างนี้ไม่ได้ฮะ ก็ต้องฝากไว้ ประชาชนอย่าไปหลงเชื่อกับพวก ที่เคลมคำสอนของศาสนาอื่นที่เขามีก่อนมาเป็นพันๆปีครับ
ไม่ว่าจะพุทธคริสต์หรืออิสลามหรืออะไรก็แล้วแต่
แล้วก็มาเคลมว่าของตัวเองใหม่กว่าสดกว่าดีกว่า นะฮะ
แล้วก็มาใช้อำนาจรัฐในการเข้าไปเจ้ากี้เจ้าการ
ในการล้วงลูกผู้ปกครองเด็กเยาวชนหรืออะไรก็แล้วแต่
เบาได้ก็เบานะฮะเพราะว่าคุณเป็นแค่ลัทธิ
คุณไม่ได้เป็นศาสนาที่รับรับรองโดยรัฐนะฮะ
ก็ ฟังหูไว้หูระวังไว้ให้ดีครับลัทธิแบบนี้
ทีมข่าวของเราตรวจสอบข้อมูลไปเนี่ย
ความจริงรัฐธิอนุตรธรรมไม่ใช่เรื่องใหม่นะฮะ

คือมีคลิปมีโพสต์มีการเผยแพร่ข้อมูลกันมานานแล้ว
แล้วไปหลากหลายสถานที่หลากหลายแห่งด้วยที่เนี่ยฮะ
เอาภาพศพหรือว่าการเขียนชื่อนี่สัมมนงสมเนร
ยังเคยเข้าไปกราบไปไหว้ไปอบรม
หรือว่าเข้าไปเรียนรู้เรื่องของรัฐธิอนุตรธรรมนะฮะ
เพียงแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยแทรกตัวเข้ามาในโรงเรียนได้ยังไง
ค่ายคุณธรรมของเด็กเนี่ยนะฮะ
แล้วรัฐธิตรงนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
เคยโพสต์เอาไว้ตั้งแต่ตอนยังบวชอยู่นะฮะ
อดีตพระมหาภัยวันเนี่ย เคยโพสต์บอกว่ารัฐธิอนุตรธรรม ได้ชักชวนภิกษุสมณเณรไปเข้าลัทธิ
อ้างว่าเป็นหลักธรรมเดียวกับพระพุทธเจ้า อ้างเรื่องเข้าทรงอ้างเรื่องการเป็นองค์การสวรรค์
พระพุทธเจ้ายังต้องรับธรรมะจากรัฐธิอนุตรธรรม ถึงได้บรรลุธรรม
บอกว่านี่คือภัยต่อพระพุทธศาสนา ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบให้หน่อย
แล้วก็ล่วงเลยผ่านมาจนถึงตอนนี้นะฮะลุกลามไปถึงในโรงเรียนแล้ว
ตอนนี้ในโลกออนไลน์ก็ยังเผยแพร่คลิปวีดีโอหลักธรรมคำสอนจากลัทธินี้อย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมครับ
โดยเฉพาะเรื่องของคนตาย ที่อยู่กับรัฐธินี้
ตายแล้วจะมีบุญ เนื้อตัวจะแบบนุ่มนิ่มอ่อนนุ่มเนี่ย
อ่าส่วนคลิปนี้ไม่รู้นี่เห็นไหม โอ้มันเยอะแยะไปหมดเลยเห็นไหม อ้าว
ยังไงก็ฝากหน่อยนะฮะ สองเรื่องเนาะเรื่องความเชื่อแล้วก็เรื่องจริง
พอเวลาถ้าเซ็นอนุมัติกิจกรรมอบรมอะไรอาจจะต้องขอดูในรายละเอียดนิดนึง
หรือว่าต้องลงไปดูอย่างแท้จริงเลยล่ะว่าสิ่งที่เขาทำเรื่องมาว่าหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ย
ค่ะ มันเป็นอย่างนั้นป่ะมันสอดแทรกอะไรเข้ามาหรือเปล่า